สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยงแบบนี้เจอเราสองคนเช่นเคยค่ะอยู่กันกับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่กระแสละครเรื่องเมีย สองพันสิบแปด เริ่มจะซาลงเนี่ย
ดูเหมือนว่าพระเอกของเรื่องอย่างฟิล์มธนพัฒน์งานก็เงียบเหงาเหมือนกัน
ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตาเลยนะคะล่าสุดก็เลยไปสัมภาษณ์หน่อยว่าเฮ้ยมี
ละครแต่ทำไมถึงไม่เปรี้ยงนะคะจนโดนเมาส์ว่าตกกระป๋อง
เจ้าตัวยืนยันนะว่าแม้จะไม่ดังแต่ก็มีงานถ่ายละครอยู่ตลอด
ล่าสุดค่ะทุ่มเงินกว่าสิบล้านบาท
ซื้อบ้านย่านสระบุรีเป็นของขวัญให้กับคุณแม่อีกด้วยนะคะ

ก็โอกาสมันมาแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไปครับว่า
กว่าเราจะมาถึงวันนี้เราแลกกับอะไรมาเยอะ

ซึ่งเราจะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่าวันหนึ่ง
ที่เรามีโอกาสแล้วเราไม่ทำมันลงไป
ผมจะรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้ทำไม่ได้คว้าโอกาสไว้
เราเคยบอกว่าเราจะซื้อบ้านให้แม่ ตอนนี้เป็นไปถึงไหนแล้ว ครับ ก็ซื้อแล้วครับก็

ก็พอพออยู่ได้ครับครอบครัวเล็ก
ประมาณกี่ล้านที่ฟิล์มใช้เงินไปบ้านหลังนี้ ก็ สิบนิดนิด

นั่นเป็นความฝันของผมกับคุณแม่มาตั้งแต่เด็ก
แล้ววันนี้ทุกอย่างมัน มันเป็นจริงแล้วอะ อ๋อตอนนี้ความฝันทุกอย่างก็เป็นจริงแล้วนะคะ
ส่วนกระแสละครเนี่ยนะคุณผู้ชมมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงนะคะ
รวมไปถึงตัวของนักแสดงด้วยเหมือนกันนะคะตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่า
เขาอาจจะไปซุ่มถ่ายละครอยู่ก็ได้เดี๋ยวรอดูผลงานของเขากันต่อไป ค่ะ